ตอนนี้เราไปพูดคุยกับคุณทัศนัยโค้ทองคุณทัศนัยโค้ทอง

ก่อติดสถานการณ์การช่วยเหลืออยู่ที่ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงราย
ตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมาสถานการณ์ล่าสุดเป็นอย่างไรบ้าง
คุณทัศนัยคะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณทัศ
สนัยคะ สวัสดีครับคุณดาวคุณปุ้ยครับ

ให้คุณผู้ชมที่ได้ชมอยู่ไปเมื่อสักครู่ที่ผ่านมา
ผมจะบอกว่าตอนนี้ในพื้นที่ทุกคนตื่นเต้น
ใจเต้นมือสั่นเป็นอย่างมากเพราะว่าจากข่าวที่เราได้ยิน
มันเป็นสัญญาณที่ดีมากที่
การที่เขาเอาขวดน้ำไปผูกไว้ในเชือก
แล้วหย่อมลงไปสักประมาณห้าสิบเมตร
แล้วทิ้งเอาไว้แล้วพอกลับไปดูเนี่ย

ได้ว่ามีคนแกะขวดน้ำออกจากเชือกนั้นไป

ตอนนี้ทีมของเจ้าที่ที่ที่เคย
จุดนั้นเนี่ยลงมารายงานให้เราได้ทราบด้านล่าง
กลับไปดูว่าถ้าเราหย่อนอีกครั้งหนึ่งเนี่ย

การที่หัวน้ำหายไปเนี่ยมันเป็นการหายเพราะมันหล่น
หรือลักษณะของการที่เป็นคนแกะ
ทีนี้เจ้าหน้าที่ก็เลยพยายามจะกลับไปสำรวจอีกครั้งหนึ่ง

ซึ่งมันน่าจะเป็นสัญญาณที่ดี
ว่าด้านบนเนี่ยกำลังกำลังมีการเคลื่อนไหว
เพราะว่าจุดที่เราอยู่ด้านล่างเนี่ย
มันเป็นปากทางเข้าของถ้ำ
แล้วเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาแบ่งทีมออกเป็นสองฝ่ายค่ะ

ซ้ายขวาคือหัวของภูเขา
ซึ่งซึ่งเราหวังใจอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นข่าวดีให้ให้เราเนี่ย
น่าจะมีกำลังใจในการค้นหาน้องทั้งสิบสองคน
แล้วก็โค้ชอีกหนึ่งคนมากขึ้นนะครับเพราะว่าในพื้นที่ตอนเนี้ยมัน
สนามโครนสนามเลนทุกอย่างมันอุปสรรคมากมาย
น้ำไหลเข้าไปในถ้ำเพิ่มมากขึ้น
น้ำเยอะไม่พอน้ำยังขุ่นอีก
มันทำให้การทำงานทุกอย่างมันมีอุปสรรคไปหมด
แต่ว่าทุกคนเนี่ยมีเป้าหมายด้วยกันคือ
ให้สิบสามคนที่รออยู่ข้างในเนี่ย
เขาได้ออกมาเร็วที่สุดเพราะว่าทุกคนยังเชื่อว่า
ทั้งสิบสามคนยังปลอดภัยและยังคงรอเราอยู่ด้านในเพียงแต่ว่า
กันมากทำให้การสื่อสารมันไปไม่ถึง
แล้วก็อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นสิ่งยึดเหนียวจิตใจของทุกคน
คือเขาทำอะไรได้เขาทำหมด

สิ่งที่ทำเนี่ยมันจะเปิดทาง

เพราะว่าคือเราปฏิเสธไม่ได้ว่า

เป็นสิ่งลี้ลับเป็นความเชื่อของของ

คุณพ่อคุณแม่เด็กเองก็ก็คิดอย่างนั้นเหมือนกัน ไม่ว่าไม่ว่าใคร ทำทำทุกวิถีทาง
ทำทุกอย่างเพื่อเพื่อหวังว่าเขาจะกลับออกมาครับ
คุณทัศนัยคะย้อนกลับไปเรื่องของปล่องอีกนิดนึงค่ะ
ปล่องบนภูเขาที่บอกว่า
ปล่องตรงนี้เนี่ยอาจจะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมลงไปในถ้ำหลวงได้
ข้อมูลตรงนี้สรุปว่ามันเชื่อมลงไปได้หรือว่า
มันเป็นแค่ปล่องเล็กมันเป็นแค่หลุมยุบที่ไม่สามารถเชื่อมได้ค่ะ
คือจากที่เจ้าหน้าที่รายงานให้เรามาเนี่ยเขาเข้าพบทางหลุมยุบ
หลุมยุบตรงนั้นเนี่ยแน่นอนมันเป็นแค่ลักษณะของดินยุบตัว
มันก็ไม่สามารถที่จะลงไปได้แต่ว่ามันไปมีการพบปล่องทีนี้
เจ้าหน้าที่เขาก็เลยพยายามพิสูจน์ว่า
รูนี้ปล่องนี้โพรงนี้มันสามารถเชื่อมลงไปในถ้ำได้หรือเปล่า
ก็เลยพิสูจน์ในการที่เอาขวดน้ำมัดกับเชือกแล้วหย่อนลงไปห้าสิบเมตร
แล้วมันน่าจะเป็นการพิสูจน์ได้ในเบื้องต้นว่า
ข้างล่างเนี่ยมันน่าจะมีคนอยู่เพราะขวดน้ำมันหายไป
คาดว่าปล่องนี้น่าจะเป็นจุดที่สามารถเชื่อมกับโพรงด้านล่างได้
เราจะพยายามลงไปโรยตัวไปหรือว่าจะพยายามหย่อนอะไรสักอย่างลงไป

ซึ่งตอนนี้เรากำลังรออย่างใจจดใจจ่อมากว่า

คุณทัศนัยคะแล้วมันมีความเป็นไปได้ไหมคะ
ที่จะร่วมมือกับนักธรณีวิทยา
มาเจาะไอ้ปล่องที่ว่า

แล้วก็ใช้ปล่องนี้ในการลงไปช่วยเหลือน้องทั้งสิบสามชีวิต
ก็มีความเป็นไปได้เพราะว่าอย่างทางด้านของ
ภูมิในการสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่สิบห้ากรมอุทยานเอง

คือข้างล่างเนี่ยเขาก็ทำตามแผนไปเขาสูบน้ำไป
พยายามที่จะดำน้ำไปหาอะไรก็ตามที
ด้านบนก็ทำไปคือร่วมมือกับทุกภาคส่วน
ไปดูตรงไหนมันมีโพรงไหมมันมีรูมีปล่องอะไรไหม
ถ้ามันเชื่อมก็อาจจะมีการวางแผนระเบิดเป็นโฟง
อันนี้ก็ต้องวางแผนอย่างรัดกลุ่มมากที่สุด
ก็คือสิ่งที่เราต้องทำตอนนี้คือรอว่าการที่เขากลับไปพิสูจน์เนี่ย

ถ้าคอนเฟิร์มว่ามันน่าจะมีอยู่จริง
ก็อาจจะมีการพยายามที่จะขยายกล่องแล้วก็หย่อนตัวลงไปให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ คุณทัศนัยคะ จากที่คุณทัศนัยบอกว่าตอนนี้ทีมกำลังจะไปทดสอบอีกครั้งหนึ่ง
ว่าขวดที่หย่อนลงไปเนี่ยสรุปแล้วมันหล่นลงไปเองหรือว่ามีคนหยิบไปดื่ม
น่าจะใช้เวลาจากตอนนี้กี่ชั่วโมงคะ
ถึงจะทราบว่าสรุปแล้วมันใช่จากที่เราสันนิษฐานจริงหรือเปล่า
น่าจะหลายชั่วโมงเหมือนกันเพราะว่า ข่าวที่ออกมาเมื่อสี่โมงเย็นเนี่ย
อยู่หรือเปล่าว่าขอให้มันเป็นข่าวดีซึ่งตอนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเอง
ก็อยู่ในพื้นที่กำลังรอข้อมูลอยู่ทางด้านของทหารเอง
กำลังโทรประสานกันใหญ่ด้านบนเองเฮลิคอปเตอร์ก็บินสำรวจ
ทีมสำรวจภาคพื้นก็เอานักข่าวไปแล้วแล้วก็ขึ้นรถไป
ตอนนี้ในพื้นที่ทุกอย่างพร้อมทั้งหมดแล้ว
เรารอแต่เพียงว่าสิบสามคนนี้อยู่ตรงไหน
และทุกคนพร้อมจะไปเอาพวกเขาออกมา
คุณทัศนัยคะแล้วเรื่องของการสูบน้ำเนี่ย
ตอนนี้สูบออกไปได้เยอะหรือยัง
เห็นบอกว่าน้ำเนี่ยคือมาเติมเรื่อยเลยอะค่ะ ใช่ครับเพราะว่า สิ่งที่เกิดขึ้นที่เราที่เราทราบกันดีคือว่าด้านในเนี่ย
ไม่ใช่แค่เป็นคานน้ำนะฮะ
ในภูเขาข้างล่างเนี่ยมันเป็นเหมือนแม่น้ำสายใหญ่ไหลอยู่ในถ้ำแห่งนี้
แล้วมันปริมาณน้ำมันเยอะมากแล้วในขณะที่หลายวันที่ผ่านมาเนี่ย
ฝนตกแล้วน้ำมันก็เข้าไปสมทบเป็นน้ำโครนน้ำเลนน้ำมันก็เป็นสีขุ่น
สูบน้ำมันลดลงก็จริงแต่น้ำมันก็ยังเข้าไปอย่างต่อเนื่อง
ทำให้ระดับน้ำเนี่ยมันลดลงไปไม่เร็วแต่สิ่งที่เขาทำคู่ขนานกันไปคือ
เขาไปเชิญชาวบ้านที่มีความรู้เรื่องของตาน้ำบนเขามาคุยกัน
เพราะตาน้ำเนี่ยมันจะอยู่บนเขาเขาพยายามให้ชาวบ้านบอกว่าตาน้ำอยู่ตรงไหน
แล้วเอาทีมเนี่ยขึ้นไปปิดตาน้ำตรงนั้นแล้วเปลี่ยนทิศทางไม่ให้น้ำมันออกจากตาน้ำ
ไหลลงไปในถ้ำนะฮะเพื่อเอาน้ำเนี่ยไหลลงไปทางอื่น
ไม่ให้น้ำจากตาน้ำไหลลงไปสมทบด้านล่าง
อันนี้เป็นสิ่งที่ทำได้ในขณะนี้เพื่อเพื่อไม่ให้น้ำด้านล่างเนี่ยมันเยอะมากไปกว่านี้ครับ ค่ะ
คุณทัศนัยคะเมื่อวานนี้ในโลกโซเชียลมีเดียรวมทั้งข่าวจากหลายสำนัก
มีการรายงานว่ามีทีมกู้ภัยจากฝาก ฝั่งของเอกชนอยากจะเข้ามาช่วยเหลือก็คือทีมของอดีตนักร้องคุณนรินทร์ ณ บางช้างเนี่ยครับ
ที่บอกว่าเป็นอุปกรณ์ซึ่งสามารถมองเห็นได้ชัดเจนแน่นอน

ในสิ่งที่น้ำมันค่อนข้างขุ่นเขาบอกเห็นแน่นอนชัดแน่นอน
อันนี้เข้ามาแล้วเริ่มปฏิบัติการร่วมกันอย่างไรบ้างแล้วคะตอนนี้
คือตอนนี้ก่อนหน้านี้ทางตัวผมเองทีมข่าวเองเนี่ยสามารถเดินไปได้ถึงบริเวณปากถ้ำ
แต่ว่าพออุปกรณ์เครื่องมือมาเยอะเจ้าหน้าที่มาเยอะกู้ภัยมาเยอะ
นักข่าวเองบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องจะถูกกันไม่ให้เดินขึ้นไปจนถึงปากถ้ำได้แล้ว
ตรงตรงปากถ้ำเองเนี่ยอากาศน้อยมากผมได้เดินไปเมื่อเมื่อช่วงเช้าก็ก็ค่อนข้างจะ
ถ้าเกิดคนไปเยอะเนี่ยมันก็จะแย่งกันหายใจเขาก็เลยเอาคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องเนี่ย
มาแต่ว่าจากข้อมูลที่ที่ทราบเนี่ยก็คือไอ้หุ่นยนต์
ที่จะเข้ามาทำงานเนี่ยนะฮะน่าจะมาช่วย support หน่วยซิลที่จะเข้าไปดำน้ำ
ไปดูอะไรได้แต่ว่าตอนนี้เรายังไม่มีรายงานข้อมูล
เพราะว่าเขายังคงเข้าไปปฏิบัติงานเพราะว่าไอ้จุดจากปากถ้ำ
เข้าไปถึงจุดเขาดำน้ำเนี่ยมันต้องเดินเท้าเข้าไปถึงสองชั่วโมง
การการที่ข่าวมันจะส่งออกมาเนี่ยมันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควร
ซึ่งตอนนี้เราก็กำลังกำลังรอข้อมูลในส่วนนี้อยู่เหมือนกันครับ
โรนใต้น้ำเนี่ยคือจะให้หน่วยซิลเนี่ยเอาเข้าไปเพื่อว่าถ้าเกิดว่าเจอน้อง สิบสาม คน
จะได้สวมใส่ให้กลับออกมาอย่างปลอดภัยแล้วโดรนที่บินล่ะคะ
คุณทัศนัยยังคงทำหน้าที่ต่อเนื่องไหมคะ อ่าตอนนี้ในในส่วนของ
ภาคอากาศเนี่ยเราเห็นแต่เฮลิคอปเตอร์นะฮะโดรนโดรนที่จะมาบินเนี่ยยัง
ยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่เพราะว่ามันก็เป็นเขาค่อนข้างจะกว้างเหมือนกัน
ส่วนใหญ่จะเห็นแต่เฮลิคอปเตอร์ที่ที่บินสำรวจในพื้นที่ครับ

คือก่อนหน้านี้มีข่าวบอกว่าคนที่เข้าไปในพื้นที่
ซึ่งเขาเป็นชาวบ้านในพื้นที่นะคะอยากจะไปให้กำลังใจ
แต่ทีนี้ทางเจ้าหน้าที่บอกว่าคือเข้าไปแล้วมันทำให้รถติด
รถติดและ คนที่จะเข้าไปช่วยจริงๆเนี่ยมันมัน เข้าไปได้ ยาก ครับเข้าไป ยาก
อันนี้บรรยากาศล่าสุดที่คนเข้าไปให้กำลังใจ
คนที่จะเข้าไปดูหมายถึงคนที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการช่วยเหลือ
ตรงนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ

ว่าชาวบ้านเขามีความเป็นห่วง

บางคนก็เอาขนน้ำมาขนข้าวเหนียวหมูทอดมาให้พวกเราบ้าง
บางคนก็เหมาก๋วยเตี๋ยวขึ้นมาหนึ่งคันรถเพื่อ
คือเขาทำอะไรได้เขาอยากช่วยเขาก็ขึ้นมา
ตรงนั้นคือใครจะเอามาช่วยก็มาช่วยได้
แต่ว่าคือบางคนเขาก็อยากมาดูข่าวในพื้นที่
เพราะว่ามันมีข่าวในโซเชียลออกไปเยอะแยะมากมายว่า
เจอแล้วบ้างอันนู้นบ้างอันนี้บ้างมันก็เป็นเท็จมัน
ไม่เป็นความจริงเขาก็เลยขึ้นมามาถามข้างบน

ซึ่งตอนนี้ก็ยังคงมีชาวบ้านในพื้นที่เนี่ย

ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องก็เดินไปเดินมามาดูพื้นที่มาดูบรรยากาศต่าง
แต่ว่าทุกคนเองเขาก็ขอความร่วมมือว่าถ้าไม่จำเป็นก็อย่าขึ้นมา
เพราะว่าด้านบนเนี่ยแค่รถของทีมสัญญาณโทรศัพท์
การไฟฟ้านักข่าวตำรวจกู้ภัยมันเต็มหมดแล้วครับ
มันมันไม่มีที่ให้รถอื่นเข้ามาจอดแล้ว
ถ้าจะเข้ามา ก็ต้องเดินเท้าเข้ามาอย่างเดียว ค่ะ
มันก็เป็นอุปสรรคและอีกประการหนึ่งก็คือว่า
ถ้ามันมีคนเจ็บจากเหตุการณ์นี้

หรือเราเจอน้องทั้งสิบสามคนแล้วเราต้องรีบนำตัวเขาออกไปโรงพยาบาล
แล้วมันไปติดกับรถบุคคลภายนอกที่เข้ามา

มันจะเป็นอุปสรรคในการปฏิบัติงานมาก
เพราะว่าอย่างทีมข่าวนักข่าวเราก็หกล้ม ขากระแทกพื้น
ก็มีก็หลายท่านเหมือนกันเพราะว่ามันที่ภูมิประเทศ
มันค่อนข้างจะลำบากนิดหนึ่งก็เลยขอความร่วมมือว่าอ่า

แต่ถ้าคุณอยากจะเอาของเข้ามาช่วย
เสร็จปุ๊บแล้วคุณออกไปอันนี้อันนี้ก็ยังพอเข้ามาได้อยู่ครับ
คุณช่วยยืนยันข้อมูลชุดนี้หน่อย
คือบอกว่ามีชาวบ้านมาให้ข้อมูลกับผู้ใหญ่บ้านว่า

ปลายของถ้ำเนี่ยมันมีทางออกนะมันไม่ได้มีทางเข้าทางเดียวข้อมูลอย่างนี้คุณทัศนัยมีข้อมูลที่มันเป็นข้อเท็จจริงไหมคะ มีมีคนพยายามพยายามตั้งข้อคำถามอันนี้เหมือนกันว่าเอ๊ะปลายทางออกเนี่ยมันมีทางออกหรือเปล่าปลายถ้ำเพราะมันเชื่อมกับประเทศเพื่อนบ้านด้วยแต่ว่า คือคนที่เขาสำรวจที่เป็นชาวต่างชาติเคยเข้าไปเนี่ยเขาก็เข้าไปไม่ถึงตรงนี้แล้วข้อมูลที่เขาบอกเรามาเขาก็บอกว่ามันก็เป็นทางตัน
อย่างผมเองได้มีโอกาสคุยกับน้องของเพื่อนที่เป็นทีมฟุตบอลที่เขาไม่ได้เข้าไปในถ้ำ
เขาก็บอกว่าเขาเองเนี่ยเคยเดินเข้าไปถึงปลายสุดของถ้ำ
สลักชื่อทีมฟุตบอลและตัวเขาเอง
มันก็ไม่มีทางออกและไม่เป็นทางตัน
คือน้องพวกนี้เขาเดินเข้าไปถึงแล้วเจ็ดกิโลตอนช่วงหน้าแรงไปกับโค้ชนี่แหละฮะ
ซึ่งอันนี้เราได้มาจากน้องแต่ว่าจากทางชาวบ้านที่บอกว่าไม่มีทางออก
ซึ่งอันนี้เราก็ไม่ยืนยันเพราะว่ามันก็ไม่มีคนที่จะสามารถไปถึงจุดนั้นมาบอกกับเราได้
แต่ว่าอันนี้ถ้ามันมีจริงเนี่ยมันก็น่าจะเป็นทางที่ทั้งหมดสิบสามคนอาจจะออกไปได้หรือเปล่า
อันนี้เราก็ไม่ทราบเหมือนกันเพราะว่าจากข้อมูลที่เราได้มาคือมันตัน
น้องที่เคยไปบอกว่ามันตันแค่ตรงเจ็ดกิโลเมตรแล้วเขาเคยไปสมัครชื่อเอาไว้จน ตรงสุดทางตรงนั้น

เพราะฉะนั้นข้อมูลที่บอกว่ามีทางออกตรงปลายอุโมงตรงนี้ก็ยังไม่ยืนยันนะคะ

ถ้าเกิดว่านับเวลานะตอนนี้ สิบหกนาฬิกาห้าสิบห้านาทีอีก ห้า นาทีหลังจากนี้เห็นบอกว่า
ชุดปฏิบัติงานที่สองของหน่วยซิลจะแตะมือกันลงพื้นที่เข้าค้นหาอย่างต่อเนื่อง
อันนี้เป็นยังไงคะคุณทัศนัย
ก่อนหน้านี้สักประมาณบ่ายสามกว่าเนี่ยผมได้มีโอกาสคุยกับคุณสารวุฒิ
คุณสรวุฒิเขาเป็น หัวหน้าครูฝึกปพของเชียงราย
เขานำทีมของเขาเดินเท้าเข้าไปไปถึงจุดที่หน่วยซิลจะดำน้ำ
เขาบอกกับผมว่าหน่วยซิลเนี่ยดำน้ำไปแล้วหนึ่งรอบ
แล้วไปโผล่ในจุดที่อาจจะเป็นพัทยาบีชหรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
บอกว่าจุดนั้นเนี่ยเขาไม่เจอใครแต่ด้วยความที่น้ำมันขุ่นและน้ำมันสูง
เขาก็เลยถอยล่นกลับมาอีกครั้งหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ที่ถ้าน้ำลดลงแล้ว
อาจจะมีการสับเปลี่ยนกำลังแล้วเอากำลังที่สองเนี่ย ไปต่อแล้วไป โถงอีกโถงหนึ่ง
ซึ่งคาดว่าจะเป็นเนินสูงที่เราก็หวังใจว่าเด็กและโค้ชอยู่ตรงนั้น
ซึ่งตอนนี้เรายังไม่ยืนยันว่าจะเป็นอย่างไรเพราะว่าล่าสุดจากในสื่อที่แจ้งออกมาคือ
น้ำมันเพิ่มขึ้นเขาต้องกลับออกมาใหม่เพื่อความปลอดภัยของทีมงานด้วยครับ
คุณทัศนัยคะการปฏิบัติการในการค้นหาวันนี้ขีดจำกัดสูงสุดที่จะทำให้การปฏิบัติการในวันนี้หยุดลงคืออะไร

ฝนหยุดตกเมื่อไหร่นั่นคือสัญญาณที่ดี
เพราะว่าเราจะสูบน้ำโดยที่ไม่มีน้ำเข้าไปเติม
อันนี้อุปสรรคหลักมากคือตลอดเวลาที่อยู่ที่นี่คือฝนตกตลอดทั้งวัน
ตามทางที่เรายืมรายงานข่าวก็จะมีน้ำไหลจากบนเขาลงไปข้างล่างตลอดเวลา

อันนี้อุปสรรคเป็นอย่างมากเพราะว่าน้ำจากดินโครนเนี่ยมันลงไปในถ้ำ

คือเราได้แต่ภาวนาและขอให้ทุกคนภาวนาว่า
เพราะว่าทุกคนทำงานไม่ได้

แล้วหน่วยซิลจะได้ดำน้ำเข้าไป ตรงจุดที่เราหวังใจว่าจะเจอนะครับ
สิ่งที่วันนี้ทุกคนต้องการจากคำสั่งของท่านพลเอกอนุพงศ์มธหนึ่ง
บอกว่าวันนี้ต้องดำน้ำไปให้ถึงจุดเนินสูงนั้นให้ได้
เพื่อให้เรารู้ว่าสิบสามคนนั้นอยู่ตรงนั้นหรือไม่
ถ้าเจอก็คือว่าโชคดีปฏิบัติการครั้งนี้สำเร็จ
ถ้าไม่เจอจะได้มีการวางแผนต่อว่าเราจะดำไปต่อ
เราจะโรยตัวจากข้างบนหรือจะหาวิธีไหน
เพื่อเพื่อไปต่อให้สุดทางของถ้ำอันนี้ก็ต้อง
ต้องรอทางทีมงานประเมินสถานการณ์อีกทีหนึ่งครับ
แล้วที่บอกว่าจะไปถึงจุดเนินสูงนั้นให้ได้เนี่ย
คาดว่าจะใช้เวลานานไหมคะ คือจริงจริงถ้าวันนี้ฝนไม่ตกแล้ว
น้ำไม่เพิ่มสูงอีกผมเชื่อว่าทางหน่วยซิลน่าจะไปถึงแล้ว
แต่ด้วยความที่พอไปปุ๊บเนี่ยน้ำมันกลับเพิ่มสูงขึ้น
เขาไม่แน่ใจว่าพอไปถึงเนินสูงนั้นเนี่ย
มันจะมีช่องว่างพอให้เขาหายใจหรือเปล่า
เขาก็เลยถอยล่นกลับมาก่อนเพื่อรอประเมินเรื่องของปริมาณน้ำก่อน
ซึ่งตอนนี้ในพื้นที่ฝนเริ่มหยุดแล้ว
ก็ไม่รู้ว่าเรื่องของขั้นตอนการสูบน้ำจะสามารถช่วยช่วยหน่วย
ให้ทำงานได้สะดวกมากขึ้นหรือเปล่าก็ต้องต้องรออีกทีหนึ่งนะครับ
ค่ะแสดงว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีเวลากำหนดไว้
ว่าน่าจะเป็นกี่โมงกี่ทุ่มก็คือไปถึงจุดที่ให้แน่ใจก่อนว่า
อันนั้นเป็นจุดเนินสูงที่สุดว่าพบทั้งสิบสามคนหรือไม่
อันนี้คือจุดสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ ใช่ฮะคือเขาทำงาน คือไม่หยุดอยู่แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ถ้าถ้าสามารถเข้าได้หน่วยซิลเขาพร้อมจะเข้าเพราะว่าตอนนี้
ติดตั้งเครื่องระบายอากาศในถ้ำแล้วเดินสายไฟเข้าไปหลายกิโลแล้ว
ด้านในทำงานได้สะดวกมากขึ้นครับ ค่ะ เอาล่ะขอบคุณนะคะ
คุณทัศนัยโค้ทองผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ประจำอยู่ที่
ถ้ำหลวงจังหวัดเชียงรายนะคะ ก็ไปตั้งแต่วันเกิดเรื่องแรกๆเนี่ยนะคะไป
จะรายงานบรรยากาศให้เราได้รับทราบนะคะ ตอนนี้อุปสรรคสำคัญเลยก็คือฝนที่มันตกลงมา
แล้วก็ทำให้ระดับน้ำในถ้ำมันสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ว่าจะมีความพยายามจากหลากหลายหน่วยงานสูบน้ำออกมาสูบออกมา
แต่ก็มีน้ำเติมเข้าไป คือแทบที่จะแบบไม่ได้มีประโยชน์คือสูบออกมาก็ศูนย์เปล่าเนี่ยนะคะ
พอสูบออกไปน้ำก็ลงมาเติมอีกเหมือนเดิมเท่าเดิมแล้วไม่มีการหยุดด้วยนะคะ
อย่างเมื่อวานนี้ฝนยังหยุดตกนะในช่วงเวลาหนึ่ง
แต่วันนี้ตั้งแต่เช้าที่ผ่านมายังไม่หยุดตกเลย
แฟนเพจไทยรัฐทีวีแล้วก็ไทยรัฐเนี่ยคุณผู้ชมให้กำลังใจ
บอกว่าขอให้พระคุ้มครองเจ้าหน้าที่ทุกคนสู้นะเราเองก็ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องนะคะ